ก็ใจดีไงให้เพื่อนยืมมอเตอร์ไซค์
เพราะตอนแรกเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะขอยืมขี่กลับบ้านไปอาบน้ำ
ใครจะคิดไม่ได้ขี่กลับบ้านไปอาบน้ำ
ขี่มาแล้วมาขโมยของในบ้านที่ให้ยืมมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
แต่แหมพอทำไม่ดีแบบนี้นะถูกตำรวจรวบตัวได้
จับมาเลยจับมานั่งเลยแล้วให้พนมมือให้สาบานเลย
ถ้าเกิดทำอีกนะขอให้มีอันเป็นไปในสามวันเจ็ดวันค่ะ
ทำตัวเป็นผู้ที่ดี เออทำมาหากินโดยสุจริต ทำมาหากินโดยสุจริต ถ้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก ลับไปลักขโมยอีก กลับไปลักขโมย ขอให้มีการเป็นไป
สาบานต่อหน้าพระแล้วก็ไปกราบแม่นะฮะ
ผู้ชายคนนี้อายุแค่สิบหกเองนะในบูมค่ะในนนทกร
โดนจับเพราะอะไรล่ะไปเอาของในบ้านของป้าอรุณ
ป้าอรุณอยู่ที่ฉะเชิงเซา
นายคนนี้เขาจะมาขโมยกระเป๋าเงิน
แต่ว่าปรากฏป้ารู้ตัวก่อนแล้วก็จับได้ไงคะ
ทีนี้ไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่า
จริงทั้งสองบ้านคือบ้านป้าอรุณกับบ้านพี่เสกสรร
ที่เขาให้สัมภาษณ์เราเนี่ยนะเขาบอกว่าของหายบ่อย
แล้วก็คิดว่าแบบลูกเธอหลานเธอใช่ไหมที่มาขโมยของ
คือคิดกันแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะไม่คิดเลยว่าคนก่อเหตุจริงๆน่ะ ก็เลยทะเลาะกันเอง
เป็นเพื่อนของหลานของบ้านทั้งสองหลังนี่แหละ
คือในบูมคนนี้นั่นแหละครับเออแล้วเคยนะ
เคยขโมยตังค์ป้าอรุณโดนจับได้ไปแล้ว
รอบหนึ่งป้าก็ไม่เอาเรื่องแต่รอบนี้มาแสบกว่าเดิมคือยืมมอเตอร์ไซค์ของหลานในบ้านไง
หลานป้าอรุณแล้วบอกเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปอาบน้ำ
สุดท้ายก็มาขโมยของบ้านป้าอรุณเนี่ยแม่ของตัวในบูมอะ
บูมผู้ก่อเหตุแม่ไม่รู้เรื่องเลยตอนแม่มาถึงแล้วรู้ว่าลูกชายทำแบบนี้
แม่ก็ร้องไห้ถามลูกลูกจะทำแบบนี้ทำไมลูก
บูมบอกแม่อย่างนี้จะเอาตังค์ไปเล่นสล็อตแม่โอ้โห
แล้วป้าอรุณรอบสองรอบนี้ป้าอรุณยังใจดีนะ
ยังไม่เอาเรื่องในบูมอีกนะเพราะว่าเห็นว่าเออเป็นเพื่อนกับหลาน
ทีนี้ตำรวจพาไปทำประวัติไว้ก่อนค่ะ
แล้วก็บอกกับพ่อแม่ด้วยว่าต้องดูแลในบูมดูแลลูกชายให้ดี
ก็เอามาสาบานต่อหน้าหลวงพ่อโสธร
แล้วก็ให้กราบเท้าขอขมาพ่อแม่ด้วยนะคะครับ
อายุยังน้อยอยู่เลย นะฮะ นะครับ สิบหกอะ